เมื่อวานสมาคมกีฬาฟุตบอลมีการประกาศชัดเจนแล้วนะครับว่านักกีฬาทุกคนรวมถึงทุกคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการการแข่งขันหนึ่งนัดเนี่ยนะครับ
ต้องมีการตรวจโควิด สิบเก้า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนที่เกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้นครับ
เรื่องนี้มีข่าวออกมานะครับก็ยืนยันนะครับว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องรวมถึงสื่อทีมงานถ่ายทอดสดที่จะเข้าสนามเนี่ยนะครับ
ทุกคนต้องมีใบรับรองการตรวจก่อนเข้าสนามโดยต้องผ่านการตรวจโรคก่อนแข่งขันเป็นเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงในทุกๆเกม
ซึ่งทางสมาคมต้องเข้มงวดกับกฎระเบียบนี้ด้วยส่วนค่าใช้จ่ายในการตรวจนะครับสโมสรต้องรับผิดชอบเองแต่ได้ประสานกับหน่วยงานรัฐซึ่งอนุญาตให้ใช้บัตรทองได้เพราะว่าเข้าเกณฑ์ที่ว่าใกล้ชิดกับชาวต่างชาตินะครับรวมถึงมีหน่วยงานเอกชนนะครับอย่างช้างที่ให้การสนับสนุนการตรวจในราคาพิเศษคน
คนต่อครั้งซึ่งในเรื่องนี้สมาคมก็เป็นห่วงทีมในลีกล่างเนื่องจากว่าศักยภาพงบประมาณนั้นไม่เท่ากับทีมในลีกสูงสุดจึงต้องมีการหารือกันด้วยผลว่านะครับทำไมในอังกฤษถึงยกเลิกลีกล่างนี่นะครับเป็นเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันนะครับซึ่งในลีกไทยยังไม่มีการยกเลิกแต่อย่างใดมีการรวมลีกระหว่างทีสามกับทีสี่เท่านั้นแล้วก็จากคำแนะนำของกกทนะครับที่ต้องตรวจโควิดสามวันก่อนการแข่งขันก็ทำให้บอลไทยลีกจะไม่สามารถเร่งให้จบฤดูกาลในเดือน